นี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูเคล็ดลับวิธีจัดบ้านโดยเฉพาะห้องนอน
ซึ่งถือว่าเป็นขุมทรัพย์รับโชคในปีขานเลยก็ว่าได้นะคะ
เดี๋ยวไปติดตามกับอาจารย์อีฟนันนพัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านห่วงจุ้ยและนรลักษศาสตร์กันค่ะ
ปีหน้านะคะบ้านจะต้องลื้อเตียงออกมา
ก็คือทำความสะอาดใต้เตียงเพื่อเปิดรับทรัพย์การเงินนะคะ
จะต้องก่อนวันที่หนึ่งมกรา
ใครที่ป่วยให้ปูผ้าปูที่นอนสีเขียวอ่อน
ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักหรือต้องการความรัก
ให้ปูผ้าปูที่นอนสีชมพูนะคะ
ใครที่อยากได้การงานที่ดีนะคะ
ให้ปูผ้าปูที่นอนสีม่วงอ่อน
ใครที่อยากมีลูกปูผ้าปูที่นอนสีแดง
ปีหน้าจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ